คุณผู้ชมที่เคยไปเที่ยวที่สปปลาวแล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ผู้ชายคนไทยคนนี้ค่ะเขาไปเที่ยวฝั่งสปลาว
แล้วกลายเป็นว่าตอนขากลับจะกลับจากสปปลาวมาไทยเนี่ย
ตมของลาวเรียกเก็บเงินแล้วบอกว่าคุณเนี่ยนะ
หลบหนีเข้าเมืองจ่ายมาเลยคนละห้าพัน
โอ้โห เขาเลยงงสิแบบอ้าวแล้วแล้วตอนแรกตอนที่ไปอะ
ฝั่งคนลาวนี่แหละทำเอกสารต่างให้
ฝั่งคนลาวมาโอ้โหรับอย่างดีเลย

ใช่แล้วมีคลิปนี้ที่เขาถ่ายไว้ค่ะ

พันเลยเหรอ อ้าวอย่างนี้ คนที่ไปทำให้ผมทำไงอะ เขาเอาเล่มไปหมดเลย เพราะผมเหมารถจากฝั่งนู้นเนี่ยครับ

ไม่แล้วพวกผมจะเข้ามาได้ยังไงถ้าไม่ปั๊มเข้ามา

เขาตรวจตลอดเลยเขาตรวจตลอดเลยนะ
แล้วผมก็เสียค่าให้คนลาวเป็นคนทำให้ด้วย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปบางช่วงที่ฝั่งหนุ่มคนไทยเนี่ย

เพราะว่าพอหลังจากที่โพสต์คลิปนี้ไปเนี่ย
แล้วก็บอกว่าโดนเจ้าหน้าที่ฝั่งตม.
ของทางฝั่งสปลาวเรียกเงินห้าพัน

เพื่อว่าใครจะเดินทางไปสปปลาว
จะได้ระมัดระวังไม่อยากให้เจอเหตุการณ์แบบนี้
คือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเขาไปเที่ยวที่ฝั่งลาว
ตอนที่จะเข้าลาวเนี่ยเขาก็เข้าทางรถตู้สนามบินอุดรใช่ไหม
พาไปไปส่งตรงวินรถตู้ของฝั่งสปลาว
ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวจะพาข้ามแดนนะ

ฝั่งรถตู้ของสปลาวบอกว่าโอ้ไม่ต้องลงจากรถเลยนะ

ทีนี้ผู้ชายคนไทยคนนี้เขาก็เลยไม่ได้เช็ค

ไปเที่ยวเวียงจันทร์คืนนึงไปเที่ยวหลวงพระบางสองคืน

ตมเนี่ยฝั่งสปปลาวเขาบอกว่าอ้าว ที่เข้ามาเนี่ยหลบหนีเข้าเมืองนะ
ไม่มีตาปั๊มเข้าประเทศสปลาวเลย
แล้วก็มีการเจรจากันจะให้จ่ายค่าปรับคนละห้าพัน ครับ
แล้วเมื่อกี้ค่ะเขามีการต่อรองกันว่า
คนละห้าพันเหลือลดมาเหลือสองพันห้าร้อยได้ไหม
แต่ฝั่งหนุ่มไทยเขายังไม่ยอมจ่ายหรอกค่ะคุณผู้ชม
หนุ่มไทยเขาแปลกใจเขาบอกก็ตอนที่มาเนี่ย
เห็นว่ามีคนลาวทำธุระจัดการให้
พวกผมก็เที่ยวแบบสบายใจ
ก็นี่แหละพอเขาถามทางเจ้าหน้าที่ไป
ตอนที่เจ้าหน้าที่ก็ต่อลองมาเหลือ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม
เขาก็ถามตรงเลยแบบนี่จะเอาเท่าไหร่
แล้วเปิดกระเป๋าให้ดูเลยว่าฉันเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็รับเงินนั้นไปด้วยนะคะ
ถึงจะให้เขากลับเข้ามาในประเทศไทย
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้นี่มันแปลกนะ
อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องของขบวนการหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามค่ะถามว่าฝั่งหนุ่มไทยคนนี้

ผมร้องไปยังตมของไทย

คือเอาจริงเรื่องนี้เราก็ต้องให้ทางฝั่งสปปลาวมาชี้แจงด้วย
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นความเข้าใจผิด

เราจะต้องตรวจสอบทางตมฝั่งไทยด้วย

แล้วก็จะได้แนะนำคนที่จะเข้าไปเที่ยว

หรือว่าเขามีคนที่จะจัดการเรื่องของพาสปอร์ต
เรื่องของเอกสารให้เราจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราตรวจสอบต่อให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ